คุณผู้ชมไปที่นครศรีธรรมราชนะคะมีหลานชายกับอาคู่นึง
โอ้โหเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาตลอดตลอดเจอกันเมื่อไหร่
ขอให้ได้เหน็บขอให้ได้แนมไม่ได้มีปากเสียงกัน

จังหวะที่หลานกำลังพาปู่ที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงไปอาบน้ำครับ
อานั่งกินข้าวอยู่เปิดฉากด่าก่อนเลยแล้วก็เลยทะเลาะกันสุดท้าย
อาคว้ามีดมาแทงหลานไปทีนึงหลานคว้ามีดแทงกลับสิบแผล
อาตายคาที่เลยค่ะติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
หลังนายอัครวิทย์รำเพยหรือบอยอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ได้รับการประกันตัวด้วยวงเงิน สามแสนห้าหมื่น บาท

เพื่อกราบขอขมาศพนายพงศักดิ์รำเพย
อายุ สี่สิบเก้า ปีผู้เป็นอาที่เสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นภายในบ้านพักในพื้นที่หมู่
ตำบลฉวางอำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราช
ขณะที่นายพงศักดิ์กำลังนั่งกินข้าวที่โต๊ะอาหาร

ระหว่างนั้นนายบอยหลานชายกำลังพาปู่
ที่เป็นพ่อผู้เสียชีวิตที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงไปอาบน้ำ
นายพงศักดิ์ที่กำลังนั่งกินข้าวก็ต่อว่า

นายพงศักดิ์จึงใช้มีดทำครัว

เงื้อแทงเข้าที่บริเวณจมูกของในบอยหลานชาย
ก่อนที่ทั้งคู่จะกอดรัดฟัดเหวี่ยงกัน
นายบอยจึงใช้มีดเดือยไก่ที่พกติดตัวมา
แทงเข้าที่ร่างนายพงศักดิ์นับสิบแผลจนเสียชีวิต

มีกางเกงชั้นในตัวเดียวสีดำ

ที่ใต้ราวนมซ้ายและตามเนื้อตัวรวม สิบสาม แผล
นางประภัยรำเพยแม่ในบอยผู้ต้องหาบอกว่า
ผู้ตายไม่ลงรอยกับลูกชายของเธอมานานแล้ว
เรียกว่าเป็นไม้เบื่อไม้เมากันตลอดเวลา

ถึงขั้นไปแจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจภูธรฉวาง

กระทั่งข่าวนี้มีปากเสียงถึงขั้นลงไม้ลงมือกันอีก
จนเป็นเหตุให้นายพงศักดิ์ถูกแทงเสียชีวิต
ขณะที่ญาติสนิทของนายบอยและผู้ตายเปิดใจว่า
โดยปกติแล้วผู้ตายมักจะชอบหาเรื่อง

ทั้งที่ในบอยจะคอยดูแลปู่

และเป็นเด็กดีกะตันยู
ตอนนี้นะครับ เห็นใจเห็นใจเห็นเห็นใจกับโปรน้องบอยโดนกระทำมาตลอด ไล่ไล่ครั้งไล่คราวเลยครับ คนก็คือเห็นใจน้องบอยเหมือนกัน ที่ไหนส่วนตัวน้องบอยเลยจริงๆเป็นคนที่ อ๋อเป็นคนเป็นเป็นคนดีนะเป็นคนดีเป็นคนเป็นเป็นคนสุภาพเป็นคนไม่ไม่ก้าวร้าว ครับแต่ว่ามันเหตุการณ์มันบังคับ
เพราะว่า ผู้เสียชีวิตได้เข้ามาทำร้าย
ปกติในช่วงในสิ่งนี้

เบื้องต้นทางตำรวจได้ให้ประกันตัวในบอย

และหลังเกิดเหตุได้ยืนรอมอบตัวอยู่ภายในบ้านหลังเกิดเหตุ
เบื้องต้นแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

คาริน กมุตโยธินข่าวไทยรัฐทีวี